คนนึงเขาบอกว่าเขาฝันฝันเห็นผู้หญิงโบราณ
มาเข้าฝันบอกว่าสร้างที่ทับเขาไปนะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นไปดูกันหน่อยค่ะ

นี่ป้ายใหญ่บ้านหนองเป็ดตำบลวังทองอำเภอโคกเจริญ

หน้าร้านอยากให้ดูอีกสักรอบ เกษตรบ้านโคก เฮ้ย นี่นี่นี่นี่เกษตรบ้านโคก เดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยเล่าเดี๋ยว ทำไมอะ เฮ้ย ทำไมอะ ตื่นเต้นอะไร
เล่าให้ฟังไปเรื่องนี้ก่อน อะไปที่บ้านเลขที่สองสองสามนะคะไปเจอกับคุณทันนันนะคะ
แพทย์ศรีทาอายุห้าสิบสามปีเธอบอกว่า
มีผู้หญิงลักษณะเหมือนคนโบราณ
แต่งกายใช้ผ้าพันอกนุ่งจงกระเบน
บอกว่าช่วยไปเอาร่างขึ้นมาหน่อย
เพราะว่าทนเหม็นทนสกปรกไม่ไหว
มีน้ำสกปรกไหลลงไปใส่เขา
อันนี้คือความฝันที่เจ้าของบ้านฝันนะคะ อันนี้แค่ฝันนะ
แล้วคุณธัญนันบอกอีกว่าตอนแรกไม่เชื่อ

ก็ยังมาพูดคำเดิมบอกให้เอาขึ้นไปหน่อย
ซึ่งจุดนั้นที่เธอฝันถึงบอกคือห้องน้ำค่ะ
ตรงนั้นมันเป็นห้องน้ำที่อยู่ภายในรัวข้างบ้าน
แล้วก็อยู่บ้านหลังนี้มานานห้าปีแล้ว
ที่ผ่านมายังไม่มีอะไรผิดปกติเพิ่งจะมาฝันถึง
แล้วไม่ใช่แค่นั้นงานนี้ยังมีการมาเข้าฝันลูกชายของคุณทันนันด้วย
ก็คือคุณสรรยูทั่งทองอายุสามสิบสามปี
พูดเหมือนกันบอกเอาขึ้นมาหน่อยเนี่ย

ก็เลยไปปรึกษาผู้ชำนาญการด้านการทำพิธี

ปรึกษาเสร็จสับเสร็จเรียบร้อย
ไปทำพิธีขุดก่อน

แล้วก็ขุดลึกลงไปสองเมตร

ไปตั้งสองเมตร โหปลาดุกว่า
กดที่ปลาดุกเอาไปย่างกินแล้วงั้น หิวหิวช่วงนี้
ปรากฏว่าพบโครงกระดูกจริง

แล้วก็ยังมีพวกหม้อโบราณด้วยนะคะ
แต่ทีนี้เห็นอย่างนี้เจ้าหน้าที่แบบอ้าวไม่กล้าขุดแล้วนะคะ
ก็เลยวางกองรวมกันแบบนี้

พบกระดูกชิ้นส่วนอยู่ประมาณสามศพค่ะคุณ

ถ้านับเป็นศพจำนวนศพก็คือสามศพเลยเหรอ?

ยังมีการมาเข้าฝันลูกชายด้วย

ให้ขุดต่อเดี๋ยวจะพบอีกสามศพ โอ้โหหลอนโรงงานนี้

เมตรเจอปลาดุก ไปก็ได้ไปเจอ ปลาอะไรอีก ไม่มีแล้วนะ เออปรากฏ ไม่มี ไม่มี ไม่มีปลาแล้ว มีแต่ กระดูก ไม่มีปลาขุดสองเมตรจะเจอปลาอะไรแล้ว ปรากฏอย่างเดียวปรากฏ ว่า เออปรากฏ ว่าเจอศพนี่แหละเจอกระดูก

แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวก่อนตอนนี้นะ

พิสูจน์ทราบก่อนว่าตกลงเป็นโครงกระดูกของคนยุคไหนสมัยไหนนะ

แต่ว่าเนี่ยฝันฝันแล้วจริงอะ
แต่ถ้าความเชื่อแล้วก็ชาวบ้านเขาต้องไปกราบไหว้